เมื่อวานนอกจากที่ธรรมเนียบจะมีการประชุมครม.แล้ว อา

ที่เราลุ้นกันใจแทบขาดเนี่ยนะคะ
เดินทางเข้าพบลุงตู่นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

ซึ่งมาริยาบอกตื่นเต้น
ตอนแรกตื่นเต้นมากนะคะ
ซึ่งเป็นการให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าว

บอกว่าพยายามหายใจลึกจะได้พบนายกลุงตู่
แล้วก็ยืนยันบอกว่าจะมาคุยเรื่องคุณแม่วัยใส

ตอนที่ให้สัมภาษณ์ตอนที่มาถึงที่สุวรรณภูมิบอกว่า

แม้ว่าจะใช้เวลาไม่นานนะคะสำหรับการพบกัน
เนื่องจากนายกก็มีภารกิจประชุมคอรมอล
แต่ว่านายกกล่าวชื่นชมมาริยาบอกว่า
มีความสามารถหลายด้านเลยพูดภาษา

อยากให้มารยาเข้ามาช่วยงานรัฐบาลหน่อย
โดยเฉพาะเรื่องของการประชาสัมพันธ์
แล้วก็การอ่านบทความภาษาอังกฤษต่าง
ประชาสัมพันธ์งานด้านการท่องเที่ยวให้กับประเทศ
แล้วก็ขอให้มาริยาเป็นตัวอย่างที่ดี
เป็นต้นแบบเอกลักษณ์ของความเป็นไทย
ไปฟังเสียงในช่วงที่นายกรัฐมนตรีพูดถึงมาริยาหน่อยค่ะ การที่เข้าประกวดและได้รางวัล หนึ่งในห้าถือว่าสุดยอดสำหรับสำหรับเรานะนะจ๊ะแล้วก็
คิดว่าคนไทยทุกคนก็ดีใจไปกับเราแหละคราวนี้มันที่เท่าไหร่ไม่สำคัญอะ ก็ข้อสำคัญคือการรักษา ความเป็นไทยไว้ให้นานๆใช่ไหม
แล้วก็ให้อยู่ในจิตใจของคนไทยนาน
มันก็จะต้องเป็นตัวอย่างที่ดี
ในการนำสู่ความมีอัตลักษณ์ไทยอะไรต่างเหล่านี้นะ
การจะรักษาไว้ต่อไปมันยิ่งยากกว่า

เราต้องมั่นคงแล้วก็แน่วแน่
ในการที่เป็นคนดีในการที่จะมีครอบครัวที่ดี
ในการที่จะทำงานดีๆมองนี้นะ

แต่ว่าได้เจอนายกแล้วรู้สึกสบายค่ะ
นายกก็เป็นคนที่ตลกเหมือนกัน
แล้วก็เป็นตัวของตัวเองก็ชอบค่ะสนุกดี
รู้สึกดีใจมากค่ะและเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยที่ได้มาวันนี้
เพราะว่านายกก็หยอกล้อกับมาริยาด้วยนะ
ใช่ค่ะนอกจากพูดอย่างเป็นทางการแล้วก็นี่แหละค่ะ

บอกเป็นของดีจากเมืองร้อยเอ็ดเป็นโอท็อป

นอกจากนี้ก็ให้กระเป๋ากระจูดสาร
เป็นสินค้าโอท็อปให้กับมาริยา
เพื่อเป็นที่ระลึกกลับบ้านไปด้วย

แล้วก็คนที่ทำเนียบเองก็
โอ้มาถ่ายรูปกับภรรยาดีอกดีใจนะ